เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าในช่วงคริสต์มาสเนี่ยหลาย ๆ พื้นที่เขาก็มีการจัดตกแต่งประดับประดาเทศกาลคริสต์มาสกันด้วยนะ
ใช่แล้วมีตกแต่งไฟสวยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

เริ่มที่แรกนะครับคุณผู้ชมครับไปดูขบวนรถที่ประดับประดาด้วย
รูปดาวที่ตกแต่งอย่างสวยงาม
เรียกกันว่าขบวนแห่ดาวใหญ่หรือว่าดาวประยุกต์นะครับจากชุมชนทั้ง สิบห้า แห่งในเขตเทศบาลตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับค่ะ
ก็รวมถึงรถที่ประดับดาวคริสต์มัสที่มาร่วมประชันความงดงามนะครับ
รวมกว่า สองร้อย คัน มากันเยอะ จริงๆ มาพร้อมด้วยนี่เลยซานต้า แซนตีอืมซาน ต้าแซนตี้
มีเทวดานางฟ้าด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีทหารโรมันอีกกว่าหนึ่งร้อยคนแต่งตัวกันมาแบบนั้นเลย
รบนะ เออ
เขาสร้างสีสันกันที่นั่นนะครับ แล้วก็ ส่งมอบรอยยิ้ม แล้วก็ความสุขให้กับทุกคนภายในงานประเพณีแห่ดาว อ๋อ สวยงามค่ะ
ฉลองเทศกาลคริสต์มัสก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมาร่วมงานเนี่ยนะ

ซึ่งเขาเชื่อกันว่าในคืนวันคริสต์มัสนะครับ
เป็นวันที่พระเยซูนั้นเสด็จลงมาประสูติ

มีดวงดาวเปล่งรัศมีส่องสว่างทั่วทั้งท้องฟ้า
ดวงดาวเนี่ยจึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์การมาเกิดของพระเยซูนั่นเองนะครับ
และทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยชาวท่าแร่ก็ร่วมกันประดิษฐ์ดาวกระดาษนะครับ
เพื่อเป็นการแทนสัญลักษณ์ของดาวบนท้องฟ้า
พร้อมทั้งถือเนี่ยเป็นประเพณีแห่ไปรอบชุมชนท่าแร่นะครับ
แล้วก็สืบต่อกันมาจนกลายเป็นงานประเพณีที่มีชื่อเสียง
และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็แต่ละที่นะคะก็มีการจัดงานคริสต์มาสนะ
หลายที่ก็มีการตกแต่งประดับประดาไปด้วยไฟสวยงามมากอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ
สวยจริงเมื่อวานนี้คุณได้มีโอกาสเดินไปสำรวจท้องตลาดหน่อยไหม
ว่าแต่ละที่เขาก็จะมีการตกแต่งไฟแล้วก็มีคนประชาชนเนี่ยออกจากบ้านเยอะมากเลยนะ

ไม่ต้องไปสำรวจที่ไหนเลย ผมบอกเลยเมื่อวานนี้เดินสำรวจอยู่ในออฟฟิศของเรา เนี่ยก็มีแต่ชาวออฟฟิศที่ เขา ประดับประดาโต๊ะตัวเอง ค่ะ อา ใช่ ไหมอา
หรือว่ามีอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับมาฉลองวันคริสต์มัสเพียบเลย
ก็ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแล้วกันนะคะ